เคสนี้ที่บุรีรำนะคะพี่น้องทะเลาะกันค่ะคือทะเลาะมีปากเสียงกันสักพักก็เริ่มแบบน้องไปตีพี่ก่อนพี่ก็เลยตีน้องกลับสองทีคือตีกันไปตีกันมาลักษณะเหมือนฟิลเด็กทะเลาะกันอ่ะพี่อุ๋ยแต่ที่มันไม่ใช่เด็กเพราะว่าไอ้สิ่งที่ใช้ตีมันไม่ใช่มือค่ะเอาเสียมตีคือน้องเอาเสียมตีพี่ก่อนหนึ่งทีพี่เลย
บันดาลโทสะเอาด้ามเสียมฟาดคืนเข้าที่หัวน้องสองที สาหัสเลยเย็บไปยี่สิบเข็มค่ะ แล้วน้องเป็นน้องผู้หญิงด้วยนะ เออเอาอายุอานามไม่น้อยกันแล้วนะคะ โอ้โห เอา
นางเกษรคือคนน้องสาวคนนี้ที่บาดเจ็บสาหัสอายุสี่สิบแปดปีหัวแตกค่ะ
เนี่ยต้องพันหัวมาเลยแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลบ้านด่านเนี่ยเย็บไปให้ก่อนสิบเข็มเบื้องต้นแล้วต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์
คนก่อเหตุคือพี่ชายคือนายพรนะคะอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ยังเมาเหล้าอยู่เลยนะคะ แต่สอบสวนเบื้องต้นเขาก็ยอมรับนะว่าเขานี่แหละ อืม
เป็นคนที่เอาด้ามเสียมตีหัวน้องสาวจนแตกจริงจริง ถามว่าตีกันทำไมอะ
ทำไมต้องตีกันขนาดนี้ถึงตายได้เลยนะนั่นน่ะเขาบอกก็เขาไม่พอใจอะ
น้องพูดไม่รู้เรื่อง ตำรวจบอกอ้าวเราก็เมาเหมือนกันอะ
ยังคุยไม่รู้เรื่องไปไปสงบสติอารมณ์ที่สภบ้านด่านก่อนละกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทุ่มครึ่งนะคะ ทีนี้เราไปคุยกับคนเจ็บก่อน
ก็คือตัวน้องสาวคุณเกษรนะเธอก็เล่าบอกว่าในครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดห้าคน
แล้วทุกคนเนี่ยได้รับแบ่งที่ดินมรดก ทั้งหมดหกไร่เศษ
ทีนี้ช่วงหลังเนี่ยพี่ชายคนก่อเหตุเนี่ย ก็คือในพรอะ
พยายามบังคับให้ขายที่ดินแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
น้องสาวก็บอกว่าเออก็พยายามจะขายให้อยู่แต่ว่ามันขายปุ๊บได้ปั๊บมันแหม่
มันขายง่ายแบบนั้นซะเมื่อไหร่ล่ะเพราะว่าในหลักฐานเดิมเนี่ย
ที่ดินมันอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองแต่ล่าสุดเขามีการแบ่งเขตอำเภอใหม่
ที่ดินเนี่ยมันก็ดันไปขึ้นอยู่กับอำเภอบ้านด่านมันเลยมีปัญหาเรื่องขั้นตอนเอกสารราชการ
ขึ้นชื่อว่าราชการมันมีขั้นตอนเยอะมันต้องใช้เวลาไง
เธอบอกก็พยายามจะอธิบายให้พี่ชายฟังอะ
พี่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเลยอะตีเอาตีเอาเนี่ย
และทีนี้วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอเองนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่
ด่าเพื่อนเธอด้วยแล้วถือเสียมออกมาแบบนี้อะค่ะหลังจากนั้นทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จ
ผลักกันไปก็ผลักกันมาเธอหงุดหงิดมาก
เธอก็เลยแย่งเสียมาจากมือพี่ฟาดพี่ไปหนึ่งทีตุ๊บ
แล้วฟาดกลางหัวเธอเข้าไปนะสองครั้งจนเธอเจ็บสาหัส
หัวแตกเลือดอาบเพื่อนถึงได้เข้ามาห้ามแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
นี่ก็หกหกไร่กว่า

คนละแสนแสนเจ็ด

เพราะว่าเพราะว่าที่ดินมัน
มันยังออกโฉนดบ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าออกจากอำเภอเมือง ให้เอามาเป็นอำเภอบ้านด่าน อืม วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสี
พื้นที่นะคะที่อำเภอบ้านด่านก็แหม่ตรง
จุดเกิดเหตุยังมีรอยเลือดอยู่เลยค่ะที่พื้น
ถนน บ้านเนี่ยบ้านพี่น้องคู่นี่รอยเลือด วง

นะคะเก่าเก่าหน่อย ทีนี้คุณ

คนนี้เลยนั่งอยู่ที่เปรย์เนี่ยนะคะในพรเนี่ย

เอาจริงนะไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ได้เกี่ยวกับที่ดินอะไรทั้งนั้นเลย ทะเลาะกันเฉยๆ บอกเอ้าทะเลาะอะไรอะพี่ เรื่องทั่วไปนี่แหละเอาเรื่องที่ดินก่อนแล้วกันนะ
ที่ดินเนี่ยที่ว่าไม่เกี่ยวข้องเพราะว่าตอนแรกก็คุยกันวางแผนจะขายอยู่แล้วล่ะ
จะขายไร่ละหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันในพี่น้องห้าคน
เรื่องนี้คุยกันมานานตกลงกันได้ไม่มีปัญหาเพียงแค่ว่าตอนนี้รอคนมาซื้อแค่นั้นแหละ
อืม แต่ไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันเมื่อวานจริงจริงแล้วเนี่ย
ก็คือเห็นว่าน้องสาวเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อน อ่า อืม
พี่ก็ไปกินมาจากอีกที่หนึ่งแหละกลับมาเสร็จปุ๊บ
คือจริงพี่มีปัญหากับเพื่อนน้องที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันวงเล่าของน้องอะ
คือพี่ทะเลาะกับเพื่อนน้อง น้องมันดันไปเข้าข้างเพื่อนไง
มันไม่เข้าข้างพี่อันนี้พี่ในสายเลือดนะอืม
มันดันไปเข้าข้างเพื่อนอะพี่ก็โมโหอะก็เลยเดินถือเสียมไป
กะจะไปเคลียร์โอ้พี่แกเล่นเคลียร์ด้วยเสียมเลยนะคะ อืม
แต่พอถือเสียมไปจะไปเคลียร์เท่านั้นแหละน้องก็ทะเลาะกันผลักกันแล้วแย่งเสียมตีหัวพี่ก่อนเท่านั้นแหละ
แม่มันเส้นประสาทขาดผึงจริงก็โมโหก็เลยอยากจะสั่งสอนน้องคืน
ฟาดเข้าหัวไปสองทีเหมือนกัน
ผมได้ผมก็จับด้ามเสียมไปเลยตีน้องไปสองที
แต่ด้ามเสียมมันหนัก สงสัยจะตีฝั่งนี่อะ อืมค่ะ
ตีไปสองที หัวเลยแตกเพราะคนกินเหล้าเลือดมันออกเยอะ
มีการแบ่งไม่ลงตัวหรือว่ายังไงคะ ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย เพราะผมผิดกันผมไม่ได้ผิดกับน้อง
แต่น้องไปเข้าข้างคนอื่น กินเหล้าบางทีขโมยโฉนดที่ดินแม่
ไปจำให้คนอื่นห้าหมื่น ทีนี้ไม่มีเงินไทย ค่ะ
มึงกินแต่เหล้า ผมเป็นพี่ก็อยากสอนน้อง
ไม่แปลกกินเหล้าเลือดมันออกเยอะอยู่แล้ว
แล้วสอนแรงไปหน่อยไหมเนี่ย ไม่แต่พี่บอกสงสัยมันคงโดนฝั่งเนี้ย
ด้ามเสียมันหนักเนอะไม่คือมันมันตกใจตั้งแต่พี่จะเอาเสียมาเคลียร์กันแล้ว
พี่พรก็บอกอะไรนะกินเหล้าเลือดเลยออกเยอะพี่ไม่กินเหล้าก็ออกเยอะพี่
พี่ฟาดไปสองทีด้ามหนาเน้นหัวแตกยี่สิบเข็ม
แล้วนี่เด็กผีแมนยูซะด้วยเห็นไหมเนี่ยใส่เสื้อเนี่ยเห็นไหม
พี่อุ๋ยต้องคุยกับเขาหน่อยนะ เด็กผีเหมือนกันต้องคุยกันนะ

คุณจ๋าบอกเดี๋ยวคุยกับแม่ดีกว่า
อยากรู้ว่าพี่น้องคู่นี้ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเลยไปถามแม่
แม่ตกลงยังไงแม่สายหัวอันดับแรกก่อนเลยค่ะ
แม่บอกโอ้จ๋าเอ้ยไอ้พี่น้องคู่นี้มันทะเลาะกันตลอดเลยอะ
แม่นะห้ามตั้งแต่เล็กจนโตห้ามจนแม่ไม่รู้จะห้ามยังไงแล้ว

ตัวลูกชายเนี่ยมันชอบกินเหล้าเมาแล้วก็ชอบอารวาส

แม่เป็นแม่ยังโดนมาแล้วเลย ยังเคยถูกมันทำร้ายด้วยซ้ำ
เออแม่ก็เลยไม่ไหวจะห้ามไง
นี่ห้ามจนอายุเก้าสิบห้าแล้วแม่ ใช่ไงคะ
แม่บอกแม่ไม่ไหวแล้วให้มันเคลียร์กันเองแล้วกันโตกันแล้วอะ
แต่เรื่องที่ดินเนี่ยแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
มันจะเป็นปัญหาแท้จริงที่ทำให้พี่น้องทะเลาะกันหรือเปล่า

คือเรื่องที่ดินถ้าลูกขายได้แล้วเอาเงินไปแบ่งกันแม่ก็ยินดีอยู่แล้วแหละ
แม่เก้าสิบห้าแล้วแม่จะอยู่ได้สักกี่ปีเชียว
ถ้าที่ดินผืนนี้มันทำให้ลูกแม่ทั้งห้าคนสบายมันก็โอเค
แต่ยังไงก็ตามให้มันเลิกตีกันก่อน
ย้อนเมา เออ เมาแล้วก็มาอาละวาด เออคุณยายถ้าเกิดว่าพี่น้องเนี่ยเขามีการขายที่ดินแล้วก็แบ่งเงินกันจริงเนี่ยคุณยายยอมไหม อืม ยอม ยายนี่เราสิคนแบง ขายแล้วซ้ำยายยังยายก็สิแบง อืม
ขายมันก็บ่ทันมีผู้มาซื้อ ถ้ามีผู้มาซื้อก็สิขายแบ่งกัน
ยายก็เว้าอยู่บ่เศร้า แต่มันก็บ่ฟัง

ทีนี้ไปคุยกับเจ้าของร้านชำจุดเกิดเหตุเลย
เขาบอกเอาจริงเมื่อวานคือ
ตัวน้องสาวที่เป็นคนเจ็บก็มานั่งที่ร้านเขาจริงแล้วมากินเหล้ากับเพื่อน
แต่ไม่ได้เมานะก็กินเหล้ากันตามปกติ
คนเมาจากตัวพี่ชายนั่นแหละไม่รู้ไปเมามาจากไหน
เมาถึงก็เดินมาหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายเลยอะ
แล้วเขาบอกเอาเท่าที่ผมเห็นแล้วกันนะเอาที่ฉันเห็นนะนะ
ก็ทำร้ายน้องสาวเป็นประจำอยู่นะ

ชาวบ้านแถวนี้เขาสายหน้ากันหมดแหละ
หมดคนกลุ่มนี่ไม่ไงหมู่นี่พี่นางมันนี่ลี่เขาเพิ่นมีทางหลีไม่ไงก็มีตรงมัน จะเห็นไหน เออ ปกติเขาเป็นบ่อยไหมแม่ มันติดคุกอยู่กรุงเทพจักกี่เรา มันไปยุ่งเทพมันไปลักของเขาลักของไผ เออ
เอาเป็นว่าคุณจ๋าก็ไปดูที่ดินนะคะว่ามันจะเป็นปมเหตุจริงไหม

แต่ว่าเขามีการเหมือนกับกั้นเขต
ชัดเจนว่าตรงไหนของใครยังไงแบบนี้ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกเขาตกลงคุยกันแล้วว่าเออเดี๋ยวจะขายแล้วก็แบ่งเงินกัน
ก็เลยคิดว่าปมที่ดินเนี่ย อาจจะไม่ใช่สาเหตุที่ เกิดศึกด้ามเสียมตีหัว
คือเขาปักเขตก็คงเป็นแนวรั้วสำหรับหกไร่อะ

คือถ้าเกิดฟังจากที่เขาบอกเนี่ยเขาจะขายไร่ละแสนสองอะ
ใช่ค่ะหกไร่กว่าก็ประมาณ

คือเงินมันจะใช้ได้อีกสักเท่าไหร่อะเก็บที่ไว้ดีกว่าไหมล่ะ
แสนกว่าบาทหารกันหกคนก็ตกคนละแสนเองนะ
อ่าก็แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนอะ